เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
และเช่นเคยพบกับน้องเฟื่องค่ะ อรุณสวัสดิ์วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม
เจอกันกับเฟื่องนะคะ ข่าวบนโลกโซเชียลมีมานำเสนอเยอะเลยนะคะ
ข่าวแรกมะนาวโซดาค่ะเขาเรียกว่าลายเป็นเหตุนะคะ
ในการแชร์ข้อความกันต่อ หลายคนอาจจะเคยจำกันได้บอกว่า
มะนาวโซดาเนี่ยสามารถรักษาป้องกันโรคมะเร็งได้
มีคุณยายค่ะเขาไปทำตามนะคะแล้วก็หลานสาวเนี่ยออกมาโพสต์
สำหรับชาวเน็ตนะคะ อย่าให้หลงเชื่อเรื่องการกินน้ำโซดาผสมมะนาว
ช่วยรักษาแล้วก็ยับยั้งโรคมะเร็งค่ะ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งก็ได้โพสต์ภาพคุณย่านะคะนอนป่วยอยู่
พร้อมกับอาเจียนที่กองเป็นเลือดค่ะ
เล่าว่านี่เป็นผลจากการหลงเชื่อว่ากินน้ำมะนาวผสมโซดา
แล้วก็จะช่วยยับยั้งไม่ให้เกิดโรคมะเร็งนะคะ
ถ้าไปโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ยอาจตายได้ หลานสาวเขียนแบบนี้
ย่าบอกว่ากินแล้วรู้สึกชอบเพราะว่ามันเรอดีไม่แน่นท้อง
แล้วก็ไม่หิวข้าวน้ำหนักลดด้วยนะคะรู้สึกสบายตัว
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าไม่เป็นแบบนี้เลย
แต่ว่าวันจันทร์ที่ผ่านมามีอาการจุกท้องนะคะ
แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนเป็นเลือด
หมอบอกว่ากินจนกระเพาะเป็นแผล เพราะว่าโซดากับมะนาวต่างเป็นกรดทั้งคู่ค่ะ
ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป โอ้โห เป็นเรื่องใกล้ตัว
หลายคนก็ได้รับ forward เหมือนกันน้ำมะนาวโซดาช่วยรักษามะเร็ง
ก็เลยมีคนแชร์ไปกว่า หกพัน ครั้งแล้วนะคะ
หลานสาวเจ้าของโพสต์ก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเรา
บอกว่าคุณย่าเนี่ยปกติเป็นคนสุขภาพแข็งแรงไม่ได้เป็นโรคมะเร็งค่ะ
แต่ว่าคุณย่าเห็นภาพที่ส่งต่อๆกันผ่านไลน์
บอกว่าโซดากับน้ำมะนาวผสมกันเนี่ยป้องกันมะเร็งได้
ก็เลยรับประทานค่ะ วันละประมาณ หนึ่ง ขวด
เป็นเวลาต่อเนื่องกันเกือบหนึ่งเดือนนะคะ
แต่เรื่องนี้นายแพทย์วิทยวัฒน์สิริประชัย
อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะลันตา
บอกว่าจริงแล้วน้ำย่อยในกระเพาะของมนุษย์เนี่ย
มีความเป็นกรดสูงกว่ามะนาวกับโซดาเยอะมาก
มะนาวกับโซดาเนี่ยบอกว่าจิ๊บเองนะคะ
แล้วก็กระเพาะของมนุษย์มีกลไกที่ป้องกัน
แล้วก็ปกป้องเนื้อเยื่อจากกรดพวกนี้
การกินพวกมะนาวกับโซดาเข้าไปเนี่ยอย่างมากก็อาจจะอืดๆแน่นท้อง
แต่ไม่น่าจะถึงขั้นมีแผลในกระเพาะแล้วเลือดออกค่ะ
เป็นไปได้ว่าคุณย่าอาจจะมีสาเหตุอื่นร่วมด้วย

สรุปแล้วจ่าบอกว่ามะนาวโซดาเนี่ยกินได้
แต่อย่าไปกินเพราะหลงเชื่อว่ามันป้องกันหรือรักษามะเร็งได้นะคะ
ประโยคนี้ที่จ่ายเขียนบอกว่าข้อเท็จจริง
นาวโซดาไม่มีผลใดในการรักษามะเร็งเลย
นอกจากอร่อยทุกอย่างในภาพเป็นเรื่องโกหกทั้งสิ้น
และมะเร็งเป็นโรคที่ไม่ควรรักษาล่าช้า
เพราะมันอาจลุกลามจากระยะต้นเป็นระยะหลัง

หากคนไข้เสียเวลาไปกินมะนาวโซดาสักเดือนสองเดือน
มะเร็งก็เปลี่ยนระยะได้แล้ว
จากที่มีโอกาสหายจะกลายเป็นมีโอกาสตายสูงมากแทน
ใช่ ชอบคำว่าแชร์มากบาปมากด้วยเหมือนกันนะคะ
เพราะตอนแรกที่เขาส่งต่อมาเขาบอกว่าส่งต่อเผื่อได้บุญไง
ค่ะเวลาจะแชร์อะไรก็ต้องระมัดระวัง
พอมีคนเชื่อหลงเชื่ออย่างนี้ไปทำตามแล้วเขาได้รับผลกระทบในทางทางไม่ดี

รู้แหละว่าเจตนาดีคืออยากบอกต่อเผื่อใครที่เขาเป็นอยู่
เผื่อจะได้มีทางแก้แต่ถ้ามันไม่ใช่ทางที่ถูกเนี่ย